คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ค่ะที่สภ.ดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ดรอัฐศิษย์อารยางกูลอายุสามสิบสองปีเขาไปแจ้งความนะคะ
ไปกับคุณพ่อคุณพ่อเป็นเสียเสียเมฆนายสุเมฆอารยางกูลอายุหกสิบห้าปี
เขาบอกว่าช่วงบ่ายยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เขาไปจ่ายภาษีที่ดิน
ที่สำนักงานอบตระหว่างนั่งรอดำเนินการอยู่นี่นะ
อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงเดินมาชี้หน้าด่าเขาเสียงดังเลย
ดรอัฐศิษย์บอกว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะ
อยู่ดีมาด่าเขาว่าเกลียดลูกเจ๊กเกลียดคนรวย
แล้วเอามือเนี่ยมือขวาบีบคอเขาอะ จนคอเขาเป็นรอยแดงเลยอะค่ะ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็พูดอีกว่าเดี๋ยวจะตบให้บ้องหูทะลุ
ขนาดนั้นน่ะเขาบอกโอ้โหตกใจมากงงมาก
ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยทะเลาะอะไรกับใครมาก่อน

ตัวเองเนี่ยเป็นคนอำเภอศรีประจันทร์มาซื้อที่ดินในพื้นที่ดอนเจดี
พ่อก็เลยให้ตัวเองกับน้องชายมาเสียภาษีที่อบตที่นี่
พอมาเกิดเรื่องแบบนี้ในสถานที่ราชการ
แล้วคนที่มาทำร้ายเขามาด่าเขาเนี่ยเป็นถึงนายกอบต.

ไม่มีภาวะการเป็นผู้นำท้องถิ่นเลยเลยไปแจ้งความที่สพดเจดี
เราก็เลยส่งคุณกิติศักดิ์นักข่าวของเราอะค่ะ
ไปที่อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะ
ไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายก็คือดร.อรรถสิทธิ์นะคะคนนี้ค่ะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุตัวเขากับน้องชายไปจ่ายภาษีที่ดินที่อบตดอนเจดี
ก็มีคนขับรถไปให้ พอไปถึงก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่อบต.
แล้วก็นั่งรออยู่ดีได้ยินเสียงเอะอะโวยวายมาจากข้างนอกเลยนะคะ
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างถวมเดินมาหาเขา
ชี้หน้าใส่เขาแล้วก็พูดว่าเกลียดลูกเจ๊กเกลียดคนรวย
แล้วเอามือบีบคอเขาจากด้านหลังมือขวาเนี่ยนะบีบคอจนคอเป็นรอยแดงเลย
แล้วก็พยายามจะใช้มือตบด้วย ดรอรรถสิทธิ์บอกว่าตกใจมาก
พยายามจะคุยแล้วก็ไม่ตอบโต้อะไรกลัวว่าจะถูกทำร้าย
เพราะผู้ชายคนนี้ดูขึงขังดูน่ากลัวมากและที่สำคัญมีกลิ่นแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
ดรอัฐศิษย์บอกว่างงจริงไม่รู้จักกับผู้ชายคนนี้
ไม่เคยมีปัญหาบาดหมางไม่เคยทะเลาะกัน
น้องชายก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพ
ผู้ชายคนที่มาก่อเหตุก็เลยหยุดแล้วก็เดินหนีออกไป
แต่ก็ยังไปโวยวายอยู่ด้านนอกนะคะ
จากนั้นรองนายกอบตเห็นเหตุการณ์ก็เลยเรียกดรอัฐศิษย์กับน้องชายเข้าไปคุย
บอกว่าเดี๋ยวประสานให้ผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นนายกอบต.
ที่มาบีบคอที่มาด่าเนี่ยเป็นนายกอบตเดี๋ยวจะเจรจาให้
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยอะค่ะ
รอัฐศิษย์ก็เลยบอกว่าไม่ได้อะนายกอบตคนนี้ต้องแบบรับผิดอะ
เขาก็เลยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ ยกมือไหว้
ยอมมันยิ่งบีบแรงขึ้นแล้วกดแรงขึ้น
แล้วก็เงื้อมือแรงขึ้นอย่างนี้แล้วพยายามจะขู่ผมอย่างนี้
คิดว่าคนบ้าพูดตรงเลยถ้าเขาเป็นคนบ้าเนี่ยผมไม่ถือสานะแต่นี่
ผมคาดว่านะครับน่าจะเป็นเรื่องของแอลกอฮอล์ด้วยหนึ่ง นะครับ

ก็แอบได้กลิ่น
เป็นนายกอบตมาก่อเหตุในสถานที่ราชการ ดรอรรถศิษย์

คุณตินักข่าวของเราก็เลยไปที่อบตดอนเจดีเลยนะคะ

ไปถามนายประสานบุญเกิดนายกอบตที่ถูกกล่าวหาว่าใช่ไหม

นายกอบตคนนี้บอกว่า

เดี๋ยวจะไปชี้แจงกับคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้ค่ะ

ตรงกับเรื่องที่เป็นข่าวออกมา
แต่จะรอชี้แจงกับคณะกรรมการสอบสวน

ส่วนนายประสานโพศีทอง
ซึ่งเป็นรองนายกอบตดอนเจดี

ชอบพูดตรงตามภาษาชาวบ้าน

เพราะว่ายังไม่ได้คุยกับนายกอบต.

พร้อมทั้งยกมือขอโทษไปแล้ว
บอกว่าจะไปปรึกษากันว่าจะแก้ปัญหาเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไรซึ่งหากพบว่านายกอบตผิดจริงก็จะให้ไปขอโทษแต่ผู้เสียหายบอกว่าไม่ต้องการ

แต่เข้าใจความรู้สึกของคนที่ออกมาร้องเรียน

เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือไม่

แต่หากมีการออกไปทำงานนอกพื้นที่

ถ้าดื่มนอกพื้นที่แล้วคงจะไม่คงกลับมาที่สำนักงานอีก

พอดีก็เห็นมีคนมา

เนี่ยผมก็เข้าใจ
แต่ความรู้สึกของผู้เสียหาย

ผมเข้าใจความรู้

เกินขอบเขตที่เรื่องจริง

แล้วเขาบอกว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรมาก
ก็เห็นให้ผมก็ให้คน

อะไรเขาก็เขาก็

รอทาง ฝ่ายต่าง

ทางตำรวจก็คงจะรอ เรียก
ไปสอบสวนคือถ้าดื่มช่วง

นักงาน เพราะว่าอ่า

หารเนี่ยมัน ก็ถ้าหนังสือเซ็น

ท่านรองบอกว่าถ้าดื่มก็ไม่เข้ามาเอาอย่างนี้มันยังไม่หมดเวลางานสามารถดื่มได้ด้วยเหรอครับ

ตามภาษาลูกผู้ชายอาจจะมีบ้าง แต่ไม่ใช่ว่าไปขี้เมามาทำงานอย่างนั้นไม่มีผมรับการไม่มี ไม่ได้เป็นกิจวัตร ติก็

ผมว่าคือลูก
ลูกผู้ชายก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปดื่มเหล้าเวลาราชการ
ถูกต้องจะไปดื่มข้างนอกข้างในก็ไม่ได้ทั้งนั้น
ไม่เห็นเหตุการณ์นะ แต่ว่าเขาเรียกผู้เสียหายมาคุย แต่ว่าเขาไม่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
มันก็ยังตอบไม่ตรงกันนะ แล้วทีนี้แม่ คือเรื่องราวมันก็อีรุงตุงนังแล้ว
แล้วรองนายกอบตกับนายกอบตดันชื่อประสานเหมือนกันอีก
เออ เอาเป็นว่าทางรองนายกอบตก็แบ่งรับแบ่งสู้อะนะ
อ่าเหมือนกับบอกอ่ารอถามนายกอบตเองก็แล้วกันอ่า
ทั้งเรื่องทำร้ายเขาทั้งเรื่องดื่มเหล้าในเวลาราชการ
ขณะที่นายวรพบฉิมพันธ์นายกอบตไร่รถ
เปิดเผยว่าเขารู้จักกับทั้งสองฝ่ายรู้จักกับนายประสาน
ที่เป็นนายกอบตดอนเจดีนะรู้จักมาประมาณยี่สิบปีแล้ว
นายประสานมีนิสัยพูดจาแบบบ้านอารมณ์ร้อนมักจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
และยิ่งหากดื่มเหล้าเนี่ยจะชอบใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ
ซึ่งเขาก็เคยเตือนเรื่องของข้อเสียด้านนี้ไปแล้ว แต่นายประสานกลับบอกว่า
ไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยได้ กระทั่งล่าสุดมารู้เรื่องนี้เข้า
เขาก็รู้สึกตกใจมากแต่ก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเนี่ย
มันเป็นยังไงเพราะเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ก็คงต้องว่ากันไปตามหลักฐานและข้อเท็จจริงซึ่งขณะนี้
ก็ยังไม่ได้คุยกับนายประสานนายกอบตดอนเจดีว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ส่วนเรื่องที่บอกว่าทั้งคู่เคยมีปัญหาบาดหมางกันมาก่อนหรือไม่
ตัวเขาเองก็ไม่แน่ใจเพราะว่านายประสาน
เคยพูดถึงญาติของผู้เสียหายที่มาประกอบธุรกิจในอำเภอดอนเจดี
แต่ไม่รู้ว่านายประสานมีเรื่องฝังใจอะไรกับทางฝั่งญาติของผู้เสียหายหรือไม่
ก็เลยถึงขั้นแสดงอาการไม่พอใจขนาดนั้นตอนที่เจอกัน ลึกๆผมผมก็คิดว่า
น่าจะมีอะไร ที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวนี้ แล้วก็จึงได้พอรู้ว่าคนตระกูลเนี้ย คนนามสกุลอารยางกูลเนี่ยเข้ามาใน สำนักงานเนี่ย แกก็คงจะคิดว่าเอ้ยมึงเป็นลูกหลานกันอะไรเงี้ยก็อาจจะ แสดงกิริยาฝากไป อะไรอย่างนั้นนะฮะมันมันก็ถ้าถ้าใจผมมันก็ไม่ถูกนะแต่เขาก็ทำมาแล้ว
นายกแกก็คง คงจะมีอะไรฝังใจอยู่ผมก็ไม่ไม่ทราบนะ
เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนควบคุมสติไม่ค่อยอยู่ ควบคุมวาจาไม่ค่อยดีไม่อยู่
อันนี้เป็นสิ่งที่ข้อเสียของเขา อันนั้นมันก็อาจจะใช้วาจา ที่รุนแรง
และอีกคนหนึ่งเนี่ย แกจบด็อกเตอร์

แล้วไปเจอถ้อยคำอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะพูด
สวนมายังไงเราก็ไม่แน่ใจ
อาจจะมีการถกเถียงกันก่อนหรือเปล่า
แล้วจึงจะออกมาอย่างนี้
นี่แต่ถ้าต้นสายปลายเหตุมันมาจากเรื่องแบบนี้นะ
แบบที่ว่ามีปัญหากับคนในตระกูลนี้นามสกุลนี้แต่เป็นคนอื่น
แต่พอลูกหลานเข้ามาแล้วก็ไปแสดงกิริยาไม่พอใจกับเขาอย่างนี้

ก็ไม่ถูกค่ะถ้าบวกกับดื่มเหล้าด้วยอะไรด้วย
บีบคอเขาด้วยจะด้วยเหตุผลอะไรมันทำแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ
ก็เหมือนเคยมีกรณีที่จ้าวาดวัดมีปัญหากับคนอื่น
ไม่เผาศพให้ ไม่ยอมเผาศพให้กับญาติของเขาอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่ได้ไง

พันธุ์ตำรวจเอกยิ่งยศเขินอำนวยผู้กำกับการสพดอนเจดี

แต่เป็นการทำร้ายร่างกายที่ไม่ได้เป็นอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ

เดี๋ยวเรียกพยานที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ซึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ที่อบตนั่นแหละ
แล้วก็ส่วนตัวนายกอบตเองยังไม่ได้ประสานนะ

หลัดอำเภอดอนเจดีก็อยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ

อ่าตำรวจยังไม่ได้ประสาน

นายประสานที่เป็นนายกอบตไม่ใช่รอง
ก็อาจต้องให้รองประสานประสานนายกประสานอีกทีหนึ่ง